วันนี้ครับนักเตะสาวทีมชาติไทยมีโปรแกรมสำคัญในการเจอกับฟิลิปปินส์
ในฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนัดสุดท้ายของกลุ่มเอนะครับ
ซึ่งดวงนภาศรีตลากองหลังจำเก่าก็บอกว่า
หวังจะนำทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกอีกครั้งหนึ่งครับ
ก่อนจะอำลาการชีวิตการค้าแข้งครับ
แอนดวงนภาศรีตลานะครับรับใช้ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยมานานถึง แปด ปี
และเป็นกัปตันทีมในชุดที่สร้างประวัติศาสตร์
ฟุตบอลโลกครั้งแรกในการแข่งขันที่ประเทศแคนาดาเมื่อปี สองพันสิบ
ซึ่งในฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด หนนี้
ดวงนภาก็ยังเป็นหัวใจในแผงหลังของทัพชาบาแก้ว
กองหลังวัย สามสิบสอง ปีเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ว่านี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายในชีวิตที่จะได้ไปฟุตบอลโลก
ดังนั้นเกมวันนี้นะครับจะสู้เต็มที่เพื่อเอาชนะฟิลิปปินส์ให้ได้ครับ
ทุกแมทที่ลงแข่งขันนะก็คิดว่าเป็นแมทสุดท้ายของเราอยู่แล้วค่ะ
แล้วแล้วแมทฟิลิปปินส์เนี่ย ก็คงอาจจะเป็นการ
ถ้าเราได้ไปบนโลกก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้
ก็จะเล่นให้เต็มที่ก็จะถวายชีวิตเล่นนะคะเพื่อแมทนี้ค่ะ
ก็อันดับแรกต้องรวมใจกันเป็นหนึ่งค่ะลงไปเพื่อชนะ
แล้วก็อย่าลืมรูปแบบที่เราฝึกซ้อมกันมา ไม่ประมาทคิดว่าน่าจะชนะได้ค่ะ เกมชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายคืนนี้สาวไทยจะชี้ชะตากับฟิลิป
ข่งขันเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทย หรือตรงกับเช้าวันศุกร์ที่ สิบสาม เมษายน เกมนี้ขอแค่เสมอนะครับ ทีมชาติไทยจะได้ไปเล่นฟุตบอลโลก ติดต่อกันเป็นสมัยที่ สอง ที่ฝรั่งเศสในปีหน้าทันทีครับ